พาไปดูความตั้งใจของเด็กชายสามคน

เขาลงขันการเก็บเงินซื้อไม้กวาด เพื่อที่จะมาทำความสะอาดถนนหล
เป็นเวลา สาม เดือนนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นี่คือภาพที่ชาวบ้านเห็นจนชินตานะคะ แล้วก็มองด้วยความชื่นชม เนื่องจากน้องๆทั้ง สาม คนนี้ใช้ช่วงเวลาหลังเลิก
ยนช่วยกันทำความสะอาด เดินกวาดไปตามถนนในซอยด้านหลังคอนโดโรจนะ หมู่บ้านโรจนะสองหมู่หนึ่งตำบลธนูอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็เป็นถนนที่มีประชาชนสัญจรไปมาระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ
เด็กชายวรรณกรคำมีมูลหรือว่าน้องบอสอายุ สิบสอง ปี
เป็นนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสาม วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง
เปิดเผยกับทีมข่าวร่วมกับเพื่อนอีกสองคนนะคะ
บอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยเป็นการตั้งใจถวายความดีแด่พ่อหลวง
เด็กชายอีกสองคนคือเด็กชายทวีชัยฟูซะหรือว่าน้องฟิลส์อายุสิบขวบ
เป็นนักเรียนชั้นป ห้าทับสองค่ะโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคล
แล้วก็เด็กชายทวีศักดิ์ฟูซะหรือว่าน้องฟิล์มอายุสิบขวบ
เป็นน้องชายฝาแฝดนะคะ ทั้งสามก็ช่วยกันทำความสะอาดถนน
เนื่องจากต้องเดินผ่านถนนเส้นนี้ไปรอขึ้นรถ
เพื่อไปโรงเรียนทุกๆวัน โดยก็ลงขันกันซื้อไม้กวาด เสียม
ก็เอาไปกวาดแล้วก็ดาย่านะคะ รวมทั้งซื้อธงไปติดด้วย
ตั้งใจทำแบบนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาค่ะ
พอดีถนนมันรกครับ แล้วก็ทำเพื่อให้ความสะอาด
เพื่อว่ารถสัญจรไปมาก็ได้สะดวกครับ
แล้วอุปกรณ์ที่อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเราหามาจากไหน
อ๋อพอดีบางอย่างซื้อพอดีได้ผอจากผอวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
เขาให้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ

นานครับประมาณเกือบสามเดือนกว่านะครับ
ช่วยกันหน่อยได้นะครับเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคนเขาใช้ถนนเยอะ

ก็ช่วยกันความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ
แล้วธงธงที่ซื้อมานี่ใครใครใครเป็นคนติดติดเพื่อ
ติดเพื่อไงแบบว่าเราไม่มีโอกาสไปถวายเลย

เลยเป็นเพื่อว่าเราเหมือนว่าเราก็รักในหลวงเหมือนกันครับ
น้องบอส น้องฟิลส์ น้องฟิล์มนะคะ
น้องทั้งสามคนอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เด็กทั้งสามคนค่ะบอกด้วยว่าตั้งใจจะทำความสะอาดถนนเส้นนี้ต่อไปเรื่อยๆ

ขอให้เพียงเห็นบ้านเมืองสะอาดก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ